สบายดีหรือเปล่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยนะคะกับพระเอกและนักร้องดังในยุค เก้าสิบ อย่างพี่เต๊ะสัตวรรษนั่นเองนะคะ
ดิฉันก็กรี๊ดเหมือนกันนะคะแต่เอาไปเอามาผันตัวเองค่ะไปเป็นนักแสดงไต้หวันซะอย่างนั้น
เกิดอะไรขึ้นนะคะไปดูเส้นทางชีวิตของพี่เต้สัตวรรษกับพี่แจ๊ก

วันนี้เรามาสบายดีหรือเปล่าอยู่กับคนนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สี่ทันอยู่นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าคุณเต๊ศศตวรรษนี่คือแบบเป็นซูเปอร์สตาร์ยุคนั้นเลย
ไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชม เป็นพระเอกยุคแรกๆ คนแรกเลยมะที่แบบไปไต้หวันโด่งดังเล่น
โทษนะคะถ้าจะเล่นเป็นเฮ่งเจียอะไรอู้ดังมากยุคก่อน ใช่ไปไป

เท้าความไปในวงการบันเทิงอย่างที่ทราบเนาะเรามาจากสายเพลงมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
แล้วก็เอ่อผมก็ตามเพื่อนไปเพราะว่าอยากเห็นทาทายังตัวจริงอ่าระหว่างรอระหว่างรอเนี่ยก็มีพี่ที่เป็นเป็นทีมงานของแกรมมี่ ค่ะค่ะ
ก็เข้ามาถามว่าน้องร้องเพลงได้ไหมแล้วก็ ก็พอร้องได้เพราะว่า บ้านผมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้ว เออ ค่ะ
แม่ร้องเพลงเขาก็เลยนัดว่าเออลองมาที่แกรมมี่ดูไหม เขาอยาก อยากหานักร้องใหม่ ค่ะ

ใช่ครับพี่เล็กก็พาขึ้นไปหาคุณไพบูลย์เลย
บ้าแป๊บเดียวเนี่ยนะ วันนั้นเลย
นั่นเลยฮะก็ขึ้นไปเจอคุณไพบูลย์แล้วก็เขาบอกได้แล้วคนสุดท้าย
จะบอกว่ายุคนั้นคือเป็นเขาเรียกอะไรพระเอกคนแรกเลยมั้ยพระเอกไทยคนแรกอะ
ใช้ชีวิตอยู่ที่ไต้หวันนี่กี่ปีคะทั้งหมดเลยค่ะ?

คือแบบเป็นนักร้องด้วยเป็นนักแสดงแล้วก็โอ้โหเล่นละครบทบาท
เป็นไงบ้างคะแบบคนชื่นชมแฟนคลับมากมาย

ก็เดินได้นะครับ ไม่ได้พิการครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่หมายความว่าคือคนจะมาลุมเราไง
คือคือผมว่าผมมองว่าการที่มีคนจำเราได้เป็นเรื่องดีนะ
มันก็เป็นความสุขทั้งตัวเราด้วยแล้วก็ ทั้งทั้ง แฟนคลับ ค่ะ อืม

คือผมตอนนี้ผมเก็บสะสมพวกของที่เป็น นักฟุตบอลใช้จริง ใน สนามนะครับแต่ ว่าหรออืม

รางวัลหรือว่าหญ้าจากสโมสรต่างๆครับก็มีแอนฟิลด์ก็มี ค่ะเดี๋ยวมันมีหญ้าด้วยนะคะ จากแอนฟิลด์ด้วยอะ ไม่มีหญ้า ใช่แอนฟิลด์ก็มี
คุณเตว่าสบายดีหรือเปล่าคุณเตจะบอกว่า สบาย
คุณเต๋วจะบอกว่า

ก็ยังไง ก็ ใครที่อยากเห็นงานที่มีความ เป็น Chinese style มี อ่า อืม ค่ะ

เราก็มีของที่ระลึก จาก ไม่มีเสื้อไทยรัฐ เรา จะมีเสื้อลิเวอร์พูลมาให้หรือว่า
แล้วก็มีร่มนะคะเผื่อฝนตกนะคะ ไม่ใช่ไม้เซล
ขอบคุณคุณเต๊สัตวรรษมากเลยนะคะ ที่โอ้โหงานยุ่งมากเปิดบ้านให้เรามาเลยนะคะ ขออภัยด้วยไม่ได้แบบ
สภาพเย็นๆเพราะเพิ่งประชุม เสร็จ แต่ว่า ปีแล้วเงี้ย
เมื่อคุณเลือกที่จะมาเวนี้ มาแนวนี้ คุณต้องยอมทิ้งอะไรบางอย่างเหมือนกัน อืม สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่